ทุกวันนี้นอกจากพริกพริกที่เราชอบแพงอะ
ล่าสุดเนี่ยพริกเม็ดละบาทนะน้อง พริกขี้หนูเนี่ย พริกอะไรอะ
ละบาท โอ้ จริงเหรอ อ้าวหนุ่มฉันเพิ่งไปซื้อตลาดห้วยขวาง
เดี๋ยวฉันชอบไปเดิน เม็ดละบาทเม็ดหนึ่งอะ เม็ดละบาท
เม็ดหนึ่งที่แบบว่าเรากินส้มตำ แบบ เขาขายเป็นกิโลตอนนี้ ทำไมมันแพง อย่างนั้นน่ะ พูดเป็นเล่นนะ
เม็ดละบาท เม็ดละบาทชิ้นละบาทฉันเห็นมากับตา เขาขายพริกขี้หนูเนี่ยนะ
มีหลายมีหลายแบบนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมอยู่เขาบอกว่าเนื่องจากน้ำ

เพราะว่าเขาบอกตอนนี้น้ำท่วมภาคใต้

มาทอดมาคั่ว มันคล้ายเกิดเหมือนมดไงที่ตอนนั้นที่เราเถียงกันมดมดหรือปวกอะคุณแม่ อันไหนวะ
จำได้ไหม อ่าอ่าอ่า อันนี้อันนี้คือที่จะไปถ่ายรายการที่ ใช่แต่อันนี้คือไข่มัน เหมือนไข่มดแดงแต่มันอยู่ ใต้ดิน ดูเหมือนไข่มดแดงเลยอะ ไม่ใช่ ผมเคยไปถ่ายรายการกับทางโปร
กับพริกก็จะเป็นน้ำพริกแมงมันตำนี่คุณแม่ ซึ่งล่าสุดเนี่ยราคาพุ่งนะฮะ
เป็นช้อนละห้าสิบบาทช้อนละช้อนละห้าสิบบาท
คุณฟังไม่ผิดฮะกิโลกรัมหนึ่งสองพันบาท คือวันนี้จากเขารายงานข่าวมาจากชาวบ้านที่สารพีเชียงใหม่เนี่ย
พากันออกไปขุดดินตามโพรงแมงมันเนี่ยเพื่อหาไข่ไปทำอาหารแล้วก็ขายให้กับชาวบ้านเนี่ย
ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยแมงมันมันจะออกไข่เพียงครั้งเดียว
ประกอบกับความยากลำบากในการหาต้องยอมรับว่ามันก็ยากลำบากในการหานี่แหละ
ทำให้มีราคาแพงโดยปีนี้กิโลกรัมนะตกอยู่ที่ สองพัน บาทครับ
หากคิดเป็นราคาต่อหนึ่งช้อนก็ช้อนละห้าสิบบาทอย่างที่บอกกันไป
ตานง ก็ไม่รู้ ใครคือตานง

แล้วอยู่ดีคุณเลือกตานง คุณลุงที่เห็นในภาพเปล่า

คือตานง ก็ตานงก็คือคนที่ไปเก็บแมงมัน
แล้วตานงเนี่ยซึ่งคุณเป็นคนที่ไปขุดเนี่ยคุณก็ต้องบอกอย่างนี้ ฉัน

มันไม่ได้เกี่ยวกับต้องเป็นผู้รักมากดีเลย เข้าใจป่ะ
เหมือนฉันอะเสมอต้นเสมอปลายบ้าๆบอ
ไม่ใช่ใช่ไหมหนูเห็นภาพที่พี่ไปบุกรายการเขาอยู่
ถอยมาก แฉเนี่ยถอยมากพิธีกร
ด่าเก่ง เพราะเด็กแฉที่เขาชอบเอาของปลาใส่เด็กใช่ไหม ใช่
เพิ่งดู ไม่เคยเลยหนุ่มอุ้ย

เมื่อก่อนไม่พอใจอะไรนะนางเดินขึ้นรถแล้วออกเลย

ถ้าวิ่งทันไปดักรถตู้ได้

ไม่มีใคร ทำงาน พี่ น้อยใจไหมพี่ถามอยู่นะ
พอใจเออ เออเขาบอกเขาไม่น้อยใจเขานิดน้อยมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังอยู่ ขี้น้อยใจไหมคนนี้ แล้วทีมงานไปไหนไหมล่ะ
ไม่ปากร้ายแต่ใจดี ช่างทำผมก็มาช่างทำผมชื่อ
จารย์กล้องด่าเขาทุกวัน

ใดผมไปใดผมมาฉันไปดูอุ้ยตายแล้ว

ช่วงคิดถึงผู้ชายนู่นใดผมฉันเป็นหน้าฉันเหมือนอ้วนรีเทิร์นเลยเธอ
จริงฉันอ้าวสรุปเขาจ้างมดดำหรืออ้วนรีเทิร์น

กลัวแบบตัดตัดผมไม่ทำอะไรแล้วเขาเอาคัตเตอร์ปาดคอ

อายุหกสิบแปดปีเท่าเธอเนี่ยใกล้เธอ
เปิดเผยว่า
กติเนี่ยแมงมันมันจะสร้างรังอยู่ใกล้กับจอมปลวก

แต่แม่แมงมันเนี่ยจะมีตัวเล็กเท่าปลายเข็ม
แม่แมงมันชื่ออะไร
มันแม่ของแมงมันมันมีตัวเล็กเท่าปลายเข็ม

ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนก็เป็นมีชื่อเรียกอะ

ซึ่งถ้าเจอตัวแม่แมงมันเนี่ยก็จะมีโอกาสเจอโพรงไข่

สะกดลอยแม่ไปหาโพงไข่ว่ะ

หากโชคดีก็อยู่ลึกประมาณหนึ่งเมตร
แต่บางครั้งก็อยู่ลึกกันสามสี่เมตร
ตนแล้วก็ลุงยุทธ์เนี่ยได้ไข่แมงมันเนี่ย

ส่วนชาวบ้านใกล้เคียงเมื่อทราบข่าวก็รีบมาซื้อ
ในราคาหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยห้าสิบบาท

เพื่อที่จะไปทำเมนูเด็ดประจำหมู่บ้าน

ช้อนโต๊ะใช่ไหมหนึ่งสองก็หนึ่งร้อยบาทหนึ่งสอง

ถ้าเกิดตอนที่มันโตเต็มวันแล้วมันบินออกมา
แล้วก็แล้วก็ไปคั่วนะตัวละบาทอะพี่อ๋ออืม
ค้างคืนกับซุปตาเปล่าที่พี่ไป

เธอไปกินไข่มดแดงกับฉันที่หนองคาย ไม่ใช่ไม่

สักอันนึงอะที่ทะเลอะมีใช่ไหมเออแล้วเขาก็ไปเอาเนี่ยมาให้กิน

เมื่อกี้ที่เขาบอกมันคือเขาบอกว่าพริกแดงจินดาครับ

น้ำจิ้มขนมกุ้ยช่ายแล้วก็พริกขี้หนูแดงปั่นไปด้วย ซื้อที่ตลาดห้วยขวางกิโลละสองร้อยห้าสิบถ้าเป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆกิโลละสามร้อย เห็นไหมล่ะ กิโลนะ อ๋อพี่แอดตลาดภู
พลู อ้าวแล้วแกเป็นอะไรพี่แอดบอกผมหน่อยดิแกส่งมาหาเราเรื่อยแกเป็นแฟนรายการนะเมื่อก่อนแก นี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะไม่ค่อยสบาย พี่ก็เดินตลาดห้วยขวางใช่ไหมล่ะที่พี่พูดเมื่อกี้ ชอบไปซื้อผลไม้ไหว้พระพิฆเนศไงเธอ